คุณผู้ชมครับการเดินหน้าเจรจาสันติภาพบนคาบสมุทรเกาหลีวันนี้มีความคืบหน้าที่สำคัญอีกครั้งหนึ่งนะครับ
เมื่อมีการเปิดเผยว่าผู้นำสหรัฐกับผู้นำสูงสุดของเกาหลีเหนือจะพบปะเจรจากันอีกครั้งปลายเดือนนี้
ใช้สถานที่ที่ประเทศเวียดนามนะครับ
อย่างไรก็ตามยังมีหลายประเทศที่ยังคงกังขาแผนการปลดอาวุธนิวเคลียร์ของเกาหลีเหนือ
หลังจากมีข่าวว่าเกาหลีเหนือนั้นยังคงแอบซุกซ่อนอาวุธนิวเคลียร์อยู่

ในการแถลงนโยบายประจำปีของประธานาธิบดีสหรัฐเมื่อวานนี้
นายโดนัลด์ทรัมป์ให้ความชัดเจนถึงการพบกับนายคิมจองอึน
ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือครั้งที่สอง
โดยยืนยันว่าจะจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนามในวันที่ ยี่สิบเจ็ดถึงยี่สิบแปด กุมภาพันธ์นี้
จะจัดขึ้นที่ประเทศเวียดนาม แต่ก็ยังไม่ชัดเจนว่าสถานที่จัดประชุมจะจัดขึ้นที่เมืองใด
โดยในตอนนี้กำลังพิจารณาอยู่สองเมือง คือกรุงฮานอยที่เป็นเมืองหลวงของประเทศ
กับเมืองดานังเมืองเศรษฐกิจสำคัญ
ที่อยู่ทางตอนกลางของเวียดนาม
โดยรายงานระบุว่าทางฝ่ายเกาหลีเหนือ
ขณะที่ฝ่ายสาวรัฐกลับเสนอให้เมืองดานัง

ซึ่งสหรัฐมีความคุ้นเคยในการรักษาความปลอดภัยมากกว่า
ประเด็นสถานที่จัดประชุมเป็นหนึ่งในหลายเรื่องที่สหรัฐกับเกาหลีเหนือกำลังหารือกันในระดับคณะทำงาน
กำลังอยู่ระหว่างการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือเพื่อพูดคุยกับฝ่ายเกาหลีเหนืออย่างจริงจัง
แต่นอกจากประเด็นสถานที่จัดประชุมแล้ว
คณะทำงานสาวรัฐและเกาหลีเหนือ
ยังต้องหารือถึงเป้าหมายการประชุมครั้งที่สอง
ที่กำลังจะเกิดขึ้นด้วย
ผู้แทนสาวรัฐย้ำก่อนการเดินทางเยือนเกาหลีเหนือว่า
หมายหลักของการประชุมสุดยอดสาวรัฐเกาหลีเหนือ
คือการสร้างสันติภาพในคาบสมุทรเกาหลี We have communicated to our North Korean counterparts that we are prepared to pursue simultaneously and in parallel all of the commitments.

ลงนามสิ้นสุดการเป็นคู่สงครามต่อกัน
หลังทั้งสองฝ่ายอยู่ในสถานะเป็นศัตรูจากสงครามเกาหลีมานานกว่า ห้าสิบ ปี
เป้าหมายการประชุมครั้งที่สองเป็นเช่นนี้จริง
นักวิเคราะห์มองว่านอกจากจะเป็นส่วนสำคัญ
สันติภาพในคาบสมุทรเกาหลีเกิดขึ้นอย่างเป็นรูปธรรมแล้ว
สิ้นสุดสงครามเกาหลีอย่างเป็นทางการ
ยังจะเป็นผลงานชิ้นโบแดงของประธานาธิบดีทรัมป์ด้วย
ขณะที่นานาชาติต่างแสดงความยินดี
การประชุมผู้นำสาวรัฐเกาหลีเหนือรอบสองจะเกิดขึ้น
โดยเฉพาะชาติเพื่อนบ้านเกาหลีเหนือ
เกาหลีใต้ที่ขอให้ผลการประชุมออกมาเป็นรูปธรรม
ขณะที่ญี่ปุ่นก็หวังให้การปลดอาวุธนิวเคลียร์
ซึ่งเป็นเป้าหมายจากการเจรจารอบที่แล้วที่สิงคโปร์เกิดขึ้นจริง
แต่เป้าหมายจากการประชุมครั้งแรกก็ยังคงเป็นที่กังขา
เพราะก่อนที่ประธานาธิบดีทรัมป์จะประกาศวันนัดหมาย
ผู้นำสูงสุดเกาหลีเหนือรอบสองไม่นาน
มีการเปิดเผยจากแหล่งข่าวในองค์การสหประชาชาติ
ยังพบว่าเกาหลีเหนือซุกซ่อนอาวุธนิวเคลียร์

ขณะเดียวกันยังมีรายงานการค้าอาวุธ
และการซื้อขายของเถื่อนด้วย
จอมพลดาวสุโข ข่าวเทวรัฐทีวี รายงาน